ยังต่อกันที่เรื่องของขโมยขโจรค่ะคุณผู้ชม
คราวนี้เนี่ยขโมยบนเครื่องบินเลย
เป็นสินค้าที่เป็นสินค้าปลอดภาษีที่จำหน่ายบนเครื่องบินนี่แหละนะคะ
แล้วคนที่ขโมยเป็นพนักงานโหลดอาหารของสายการบินด้วย
ตำรวจก็ได้ของกลางเพียบเลยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้
วันนี้ก็เป็นพาดหัวในหน้าหนึ่งสือพิมพ์ไทยรัฐสำหรับข่าวนี้นะฮะ
ลากคอได้ยกแก๊งลักของบนเครื่องสินค้าแบรนด์เนมนะครับ
นี่แหละตำรวจท่าอากาศยานสุวรรณภูมิก็มีการนำตัวมาแถลงข่าว
บอกว่าทั้งหมดนี้ที่เห็นเป็นสินค้าแบรนด์เนม
มีอะไรบ้างล่ะนาฬิกาเอ่ยน้ำหอมเอ่ยกระเป๋าแล้วก็เครื่องสำอาง
รวมทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด รายการค่ะ มูลค่ารวมก็ประมาณล้านหนึ่งเนี่ยนะคะ
คือขายของบนเครื่องอะนะ ใช่ทีนี้ทางสายการบินก็เลยส่งตัวแทนเข้าแจ้งความ
ตั้งแต่กลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วนะคะ เพราะว่าทางสายการบินบอกว่าไม่ได้โดนครั้งแรกนะ
โดนมาแล้ว สิบสอง ครั้ง ใช่ค่ะ คือของมันหายอะ ของที่เอาไปขายบนเครื่องเอ๊ะทำไมมันหายไปนะ
ทีนี้ตำรวจสืบสวนเขาก็ทราบว่าช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะผู้ต้องหา แปด คนเนี่ยนะเป็นพนักงานโหลดอาหารขึ้นเครื่อง
เข้าเวรทำงาน เลยมีการเชิญตัวไปสอบอุ้ยสอบกันตั้งแต่วันที่ หก มีนา เจ็ด มีนา แปด มีนาคือหมายความว่าเรียกไป
ทีละคนสองคนไปเค้นจนทั้งหมดเนี่ยยอมรับสารภาพ แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจยึดทรัพย์สินที่มีการขโมยมาด้วยนะคะ
โดยที่แต่ละคนเนี่ยบางทีเขาแบ่งกันแล้วเขาก็เก็บที่บ้านไงคะ ซึ่งพฤติกรรมของผู้ต้องหาเนี่ยเขาก็จะใช้ช่วงที่เป็นช่องว่างในช่วงที่นำอาหารขึ้นไปโหลดไว้บนเครื่อง ใช่ครับ

ปฏิบัติงานกันมีสามคน
มีหัวหน้าคุมงานพนักงานขนถ่ายสัมภาระ

คือแบ่งหน้าที่กันเลยเธอทำอะไรฉันทำอะไร
หัวหน้าทีมเป็นคนดูต้นทาง
ส่วนอีกสองคนเป็นคนลักทรัพย์
จากนั้นพอเอาทรัพย์สินที่ได้ก็ไปแบ่งกัน
เอาไปใช้ด้วยเอาไปขายออนไลน์ด้วย
เบื้องต้นนะคะก็ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันลักทรัพย์

โดยทำอันตรายสิ่งกีดกั้นสำหรับคุ้มครองทรัพย์
หรือรับของโจรและแน่นอนส่งดำเนินคดี
คือทำเป็นขบวนการเลยนะจริงบริษัทแห่งนี้
เป็นบริษัทที่รับโหลดอาหารขึ้นเครื่อง
และจริงการเข้าเวรของแต่ละหน้าที่ของทั้งแปดคนเนี่ย
ต้องเข้าเวรต่างกันนะ
ใช่คนขับรถนี่ไม่ได้เข้าเวรประจำ
แต่เขาพยายามที่จะมาเข้าเวรพร้อมกัน
เพื่อที่จะก่อเหตุพร้อมกัน